คุณผู้ชมมาดูเรื่องในโลกโซเชียลกันหน่อยนะครับก็ต้องตรวจสอบกันนะฮะ
ซึ่งชาวบ้านเขาถ่ายไว้แล้วก็ส่งต่อแล้วก็เอาไปแชร์ต่อ
คือผู้ชายคนหนึ่งเขาคุ้มครั่งไม่รู้คุ้มครั่งอะไรทะเลาะอะไร
เอาจอบไปไล่ตีทุบบ้านคนนั้นคนนี้เอะอะโวยวายด่าทอกัน
ชาวบ้านก็ทนไม่ไหวก็ต้องออกมาดูเหตุการณ์และส่งเรื่องราวให้กับตำรวจ
ไปดูคลิปนี้พร้อมกันเลยฮะ
นี่แหละฮะคลิปนี้ชาวบ้านเขาถ่ายเอาไว้ได้
เหมือนกับว่าผู้ชายคนเสื้อเหลืองเนี่ยมีปัญหากับคนที่อยู่ในบ้านหลังนั้น
เอาจอบไปทุบตีปึ้งนี่ปึ้งแบบนี้ตี
กำแพงตีมรั้วเอะอะโวยวายด่าอยู่แบบนี้
นะฮะทางเพจเจ๊ม้อยวีพลัสก็เอาไปโพสต์เรื่องราวเอาไว้แล้วบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ภูเก็ต
ทะเลาะอะไรกันก่อนหน้านี้ไม่รู้แต่ก็ควรจะคุยกันด้วยเหตุผล
จะใช้จอบตีบ้านเขาไม่ได้

อารมณ์ทนไม่ไหวก็ไปแจ้งความแต่ทำแบบนี้มันไม่ดี
เพื่อนบ้านเขาไม่ได้มีอะไรด้วยแต่เขาก็ทนไม่ไหวเพราะเสียงมันดัง
ก็ออกมาดูแล้วก็ถ่ายคลิปแล้วก็ส่งเรื่องให้กับตำรวจให้ตำรวจมาตรวจสอบ
ทีมข่าวตรวจสอบไปที่โรงพักในพื้นที่ของภูเก็ต
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยบ้านที่โดนทุบเองก็ยังไม่ได้ไปแจ้งความแต่อย่างใด
แล้วก็ยังไม่ได้ยืนยันว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นในจังหวัดภูเก็ตหรือเปล่า
ซึ่งทางเพจก็ยังไม่ได้มีการระบุเอาไว้อย่างชัดเจนนะฮะ
แต่ว่าก็เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในโลกโซเชียล
ชาวบ้านเขาก็เอามาแชร์ต่อให้ดูกัน
บางทีเจอเพื่อนบ้านอย่างนี้ก็อยู่ยากเหมือนกัน